ไปดูความคืบหน้าคดีที่เด็กหญิงสามขวบถูกแม่กับพ่อเลี้ยงทำร้ายนะครับ
คือตอนนี้น้องยังไข้ขึ้นอยู่ตลอดนะฮะสมองบวม
ย่ากับทนายความเนี่ยไปที่โรงพักที่นนทบุรีครับเพื่อไปให้ปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ไปติดตามด้วยว่าจะแจ้งข้อหาเพิ่มได้ไหม เนี่ย ค่ะ
ในคดีล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
นางสาวอำนวยเพ็งเพชรอายุห้าสิบปีฮะเป็นย่าแล้วนะนะครับเป็นน้องของย่าก็น่าเรียกย่าด้วยแหละนะครับ
น้องเจ้าขากับน้องพีพีไปกับทนายปียนัทสุขยังครับ
เขาเป็นเลขาเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ไปที่สพบางบัวทองนะครับไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
ในฐานะพยานแวดล้อมคดีน้องเจ้าขาเด็กหญิงอายุสามขวบ
ที่ถูกแม่และพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงทำร้ายจนอาการสาหัส
นางสาวอำนวยเปิดเผยบอกว่าตำรวจสอบปากคำในประเด็นที่เธอเนี่ย
ไปพบกับแม่ของเด็กเมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่โรงพยาบาลบางบัวทอง
และยังโกหกด้วยว่าน้องเจ้าขาสบายดีเข้าโรงเรียนนะ
ทั้งทั้งที่เจ้าขาเนี่ยโคม่าอยู่โรงพยาบาลนะตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคม
แม่ของเด็กทำงานกะดึกใช่ไหมหลังเลิกเรียนก็จะมีพยาบาลมาดูแล
อาจจะเป็นการตายที่ผิดธรรมชาติหรือเปล่า
ห้องพักก็มีผู้ใหญ่อยู่กันสามคนใครบ้างล่ะ
แม่ของเด็กพ่อเลี้ยงแล้วก็ตาของเด็กแต่ตาเนี่ยคือเป็นคนป่วยมองไม่เห็นครับ
ย่าก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของแม่กับพ่อเลี้ยงหรือเปล่า
ส่วนอาการของน้องเจ้าขานะครับยังทรงตัวไข้ขึ้นนะฮะ
สมองยังบวมคาดว่าวันที่แปดกันยายนนี้จะต้องสแกนสมองและอาจจะต้องผ่าตัดครับคุณผู้ชมครับ
ทีมข่าวได้รับคลิปจากคุณย่าอนันต์มาเจริญศรีคนนี้เป็นย่าแท้ๆนะครับ
มาเยี่ยมหลานสาวล่าสุดพบว่าน้องเจ้าขาโอ้โหสัญญาณดีครับคุณผู้ชมฮะสัญญาณดีครับ ค่ะ
สู้สู้ยกมือโชว์หน่อยเร็ว สู้สู้สู้สู้ค่ะ สู้สู้ค่ะสู้สู้ค่ะ สู้สู้ค่ะ เออเออสู้สู้ สู้ย่าจะไปสู้นะลูก โอเคไหมคะ
สู้นะลูกนะโอ้โหเราดูกันแล้วแบบส่งกำลังใจครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ครบร้อยวันของการเสียชีวิตของน้องพีพีนะครับ
ครอบครัวก็ไปทำบุญให้น้องโดยย่าเล็กนะฮะย่าอำนวยเนี่ยนะครับ
บอกว่าแหม่ มีความลำบากที่ต้องไปติดตามคดีที่โรงพักนะ
เนื่องจากครอบครัวอยู่ชนบุรีนู่นแต่อย่างไรจะอดทนนะฮะ

ตอบมาน้าก็ย้อนถามว่าแล้วแกเข้ากาดไหนทำงานอะ หนูเข้ากาดดึก น้าก็ถามต่อว่าแล้วเข้ากาดดึกตอนเย็นน้องเลิกเรียนมาน้องอยู่กับใคร
น้องอยู่กับพยาบาลเราก็คิดมุมบวก
เพราะไม่คิดว่าหลานสะพ้ายจะทำอะไรแบบขนาดนี้ไง
ห้องนั้นจะมีใคร
คนที่น้าดูข่าวใช่ไหมคนระแวกรอบข้างนั้น

ก็มีแต่บุคคลในห้องเท่านั้นที่ทำน้อง
ถ้าเขาสองคนไม่ทำแล้วใครทำล่ะ
ให้ข่าวว่าน้องกระป๋องแป้งทำตัวเองนู่นนี่นั่น

ฟันน้องหลุดข้างล่างข้างบน
ทนายปียนัทเนี่ยหลังจากพบพนักงานสอบสวนแล้ว
ก็มาเปิดเผยบอกว่าตำรวจยังไม่ได้ให้ดูสำนวนทั้งหมดนะ
คือคดีแยกออกเป็นสองคดีคุณผู้ชมครับ
คดีของน้องพีพีนะฮะตำรวจแจ้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ส่วนคดีของน้องเจ้าขาเนี่ยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

คือต้องรอให้ร้อยเวรสอบปากคำก่อน
แล้วต้องรอผลจากแพทย์นะครับในการตรวจอย่างละเอียดด้วย
แต่ไม่ต้องห่วงถ้ามันมีความชัดเจนชี้ชัด

เกิดจากการถูกอนาจารย์แจ้งข้อหาเพิ่มได้ครับ